เอาล่ะเรามาดูปลาหมึกย่างหอมกันไหมหิวแล้ว
ไปดูปลาหมึกย่างเจ้านี้เขามีความแปลกอย่างไร
ผมเฉลยให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ

เห็นแบบนี้ก็นึกว่าปลาหมึกธรรมดานะคุณ
แต่เรื่องราคาไม่ธรรมดาเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
ราคาเริ่มต้นหลักพัน

เมนูเด็ดของร้านอาบรีดอย
หรือว่าท่าคำผวนขออภัย
ถ้าผวนคำก็คือคำว่าอร่อยดี
อารีดอยอร่อยดีนะ
ร้านเล็กตั้งอยู่ภายในสนามกีฬาจังหวัดสุราธานี
เห็นไหมเขาก็มีมุกเหมือนผมเยอะแหละนะ

บอกว่าเริ่มขายปลาหมึกย่างมาตั้งแต่ตัวละ ห้าร้อย ห้าร้อย สตางค์นะ
ก็คือ ห้า บาท จนปัจจุบันขายอยู่ที่ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะหรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
จากอาหารทะเลปรับราคาสูงขึ้นนะครับ
โดยปลาหมึกสิบห้าบาทหรือเปล่าคุณ
ไม้ละสิบห้าบาทนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย สตางค์สิบห้า
บาท ครับผม สิบห้าบาทเองเหรอ
โดยปลาหมึกที่นำมาขายนั้นจะใช้หมึกกล้วยในพื้นที่
ซึ่งจะสดใหม่ทุกวันนะครับ
แล้วก็ด้วยความเป็นคนอารมณ์ดีจึงตั้งราคาขายปลาหมึกย่าง

ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ตอนแรกได้ยินตกใจราคา ห้าร้อย ราคา พันห้าร้อย
นึกว่าบาทแต่จริงเป็นสตางค์นะครับ
แต่ที่สำคัญของเขารสชาติอร่อยแล้วก็น้ำจิ้มเนี่ย

เขาเขียนไว้ที่ร้านว่าร้าน นี้เหมาะสำหรับคนรักกินเผ็ด ว่า
อ่านะฮะไปฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยครับ
ก็ยี่สิบกว่าปีครับประมาณน่าจะถึง

แล้วก็มาพันหนึ่งพันหนึ่งแล้วตอนนี้พันห้าครับ

แล้วแต่ขนาดของไซส์ของหมึกครับผม
ตัวเป็นหมื่นก็มีครับผมแล้วแต่โอกาส ครับ
แล้วแต่หมึกว่าได้แต่ละวันแบบไหน ครับ
แล้วพอบอกราคาไปแบบนี้ลูกค้า ลูกค้า
ก็ก็มีเยอะครับบางคนก็โกรธ
สะบัดก้นให้ผมเลยบางคนก็หน้าเขียวใส่ครับ
แต่เมื่อเขารู้นะก็จะมีแต่รอยยิ้มทุกๆคนครับ
มีรอยยิ้มแต่ก็รู้อะไรก็ไม่รู้ก็โกรธไปเลย
ถามว่าเท่าไหร่จ๊ะพ่อค้า ห้าร้อยจ้า พัน

เออแต่พ่อค้าบอกห้าบาทห้าบาทห้าร้อยเนี่ยสตางค์นะฮะ
โดยหนึ่งในลูกค้าก็คือคุณวุฒิชัยวินวัฒ
บอกว่าเป็นลูกค้าประจำของร้านอารีดอยอร่อยดีเนี่ยนะฮะ
บอกว่าเป็นมาสมัยเด็กแล้ว
มากินที่นี่ทุกทีเลยนะครับแวะมาเป็นประจำ
ก็คิดถึงรสชาติของน้ำจิ้มปลาหมึกที่ต้องมาซื้อตลอดเลย
ปัจจุบันกลับมาทำงานที่บ้านเกิด

แต่ก่อนเขาไปทำงานกรุงเทพไงพอกลับมาเขาก็ซื้อกินตลอด
แล้วก็น่ากินมากเมื่อกี้ตอนท่าเขากินนะฮะ
แล้วย่างแบบเกลียมนิดนึงนะคะ
น่าทานมากจริง ๆ เลยอะสิบห้าครับ

สรุปราคาเขาขายเป็นสตางค์นะ